ในการผ่อนคลายล็อกดาวน์มาแล้วนะคะ

คุณสามารถเข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านได้แล้ว
แต่ก็มีข้อแม้กฎกติกาต่างมากมาย

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
แล้วก็ในส่วนของนโยบาย ของ รัฐบาลนะ คะ สบค กำหนด ให้ สองพันห้าร้อยหกสิบอ่าคุณ ผู้ชมเมื่อคืน วันที่ ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะคะ
ราชกิจจาก็ประกาศข้อกำหนดคลายล็อก ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม
ให้มีผลวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะทางผู้ช่วยโฆษกสบคท่านก็ออกมา
มาตรการคลายล็อกละในการนั่งรับประทานอาหารในร้านได้
ซึ่งสอบคอได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
ร้านอาหารจะต้องระบายอากาศนะสุขอนามัยต้องเหมาะสมสะอาดปลอดภัย
และต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะในการจัดร้านต่างก็คือต้องโปร่งโล่งสบายนั่นเอง
แล้วคือเขาก็จะมีข้อกำหนดต่างว่าเนี่ยร้านที่มีแอร์สามารถเปิดให้นั่งได้ ห้าสิบ
ส่วนร้านที่ไม่มีแอร์เปิดให้นั่งได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดประมาณนี้
เรื่องของมาตรการในส่วนของผู้ประกอบการผู้ให้บริการ
ซึ่งจะมีการเร่งรัดให้ทุกคนได้รับวัคซีนครอบคลุมสองเข็มให้ได้มากที่สุด
ลูกค้าผู้ใช้บริการเข้าร้านไหนต้องร่วมมือกับมาตรการของทางร้านนั้นๆนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งข้อก็คือถ้าคุณมีใบรับรองการตรวจผลเป็นลบไม่เกินเจ็ดวัน
คุณจึงจะสามารถเข้าไปนั่งรับประทานอาหารในร้านได้
แต่ทางร้านอย่างที่บอกเขามีมาตรการต่าง
การรับประทานอาหารที่ร้านอาหารวันที่หนึ่งกันยาที่จะถึงนี้
คล้ายในต่างประเทศเวลาไปทานอาหารอะไรเนี่ย
ก็มาตรการเข้มงวดหน่อยป้องกันโควิดนะคุณผู้ชม